อย่าลุกไปไหนนะ อย่าลุกไปไหนหลังจากนี้
หรือว่าจากนี้จะแต่งตัวจะกินข้าวนะฟังข่าวไปคุณผู้ชม
คดีนี้ถือว่าเป็นมิติใหม่ของคดีทุจริต
คุณผู้ชมครับสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบภาค๒
ออกหมายจับใหม่เพื่อให้ตามจับ
เพื่อให้ตามจับท่านนี้ครับนายอิทธิพลคุณปลื้ม
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและอดีตนายกเมืองพัทยา นะครับ อืม
โดยไม่ให้นับอายุความนะครับระหว่างหลบหนีไม่นับอายุความครับ
คดีนี้สักนิดนึงคุณผู้ชมฮะบางคนอาจจะเอ๊ะคุ้นแต่จำไม่ได้
เดี๋ยวเบิร์ตย้อนให้ฟัง ย้อนไปสิบกันยายนสองพัน
ขณะนั้นนายอิทธิพลคุณปลื้มนะครับท่านเป็นนายกเมืองพัทยา
ร่วมกับพวกอีกห้าคนนะครับรวมกันห้าคนคือผู้บริหารและข้าราชการเมืองพัทยา
ที่อยู่ในกลุ่มพิจารณาออกใบอนุญาตก่อสร้าง นะครับลงนามหรือเซ็นเนี่ยแหละ
เซ็นอนุญาตให้บริษัทบาลีไฮจำกัดก่อสร้างคอนโดมิเนียมวอเตอร์ฟรอนต์พัทยา
คุณผู้ชมครับถ้าคอนโดมิเนียมนี้สร้างได้
ถ้าคอนโดมิเนียมนี้สร้างเสร็จสมมุติ โอ้โห คุณผู้ชม
วิวทิวทัศน์เนี่ยดูสิ ดูสิ โอ้โหมันจะ สวยเลยล่ะ
มันอยู่บนแหลมบาลีฮายพัทยาใต้เชิงเขาเจอเชิงเขาพระตำหนักอะ นะครับ ครับ
แต่สร้างไม่ได้เพราะมันไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ
คดีนี้ใช้เวลาสอบสวนนานเกือบสิบห้าปี
แล้วเพิ่งจะส่งให้อายการส่งฟ้องนะครับสั่งฟ้อง
ก่อนหมดอายุความไม่นานอายการจึงรีบพิจารณาส่งฟ้อง
ผู้ต้องหาฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ วันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมานี่ผ่านมานี่
จนรู้ว่าผู้ต้องหาหลบหนีแล้วขอออกหมายจับ คุณผู้ชมคดีนี้มีอายุความ สิบห้า ปี
จึงจะหมดอายุความในวันที่สิบกันยายนนี้ เนี่ยแต่ วิธีปฏิบัติน่ะ
เขาจะไม่นับเสาร์อาทิตย์ฉะนั้นหมดเมื่อไหร่อะ หมดวันนี้ หมดวันนี้แปดกันยายนครับคุณผู้ชม เออ
เมื่อวานสำนักงานอายการสูงสุดสั่งการให้อายการสำนักงานคดีทุจริต
ภาคสองไปขอสารออกหมายจับใหม่ นะครับซึ่งศาลได้เห็นชอบออกหมายจับใหม่
อาศัยอำนาจตามมาตราเจ็ดนะครับตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่า
ด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันร้อยหกสิบเอ็ด

ผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนี

หรือระหว่างการพิพากพิจารณาของศาลขออภัย

มิให้นับระยะเวลาที่ผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนี
รวมเป็นส่วนหนึ่งของอายุความ
คือถ้าระหว่างหลบหนีอยู่เนี่ย
ไม่นับเลยนะ ไม่นับช่วงนั้นเลย ไม่นับครับ
ก็ทำให้คดีของนายอิทธิพล
หยุดนับอายุความไว้ก่อนครับ
เจ้าหน้าที่สามารถตามจับตัวให้ได้
หรือให้เข้ามอบตัวได้ตลอดไป
คุณผู้ชมครับหลังจากพบหลักฐานชัดเจนว่า

ก็ออกจากประเทศไทยไปที่กัมพูชา
ตั้งแต่เช้าวันที่สามสิบสิงหาคม
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสังเกตที่บ้านของ
นายอิทธิพลนะครับอดีตรัฐมนตรีว่า
กระทรวงวัฒนธรรมในซอยนาเกลือสิบสองพัทยาพบว่า

นะครับแล้วก็สอบถามชาวบ้านแถวนั้น

ไม่เคยเห็นคุณอิทธิพลเนี่ยนะนะ
แต่เคยเห็นแต่รถตำรวจสายตรวจมาจอดแล้วมาถ่ายรูป
นะครับและเมื่อวันที่หกกันยายน
ก็มีตำรวจมาค้นที่บ้านหลังนี้ไปแล้ว

ก็ไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปตรวจสอบนะ
และมีติดป้ายหน้าโครงการว่าพื้นที่ส่วนบุคคล

มันก็ซุดโทรมไปตามการเวลานะครับ
เพราะว่าไม่ได้ดำเนินการก่อสร้างต่อครับ
คุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าครับ